คุณผู้ชมค่ะข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เราเริ่มต้นด้วย
เรื่องของการมาเตือนกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะค่ะ
เอ่อกู้ภัยที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
เขาได้มีการแจ้งโพสต์โพสต์เพื่อแจ้งเตือนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
มีพฤติกรรมคือไปแอบเรียกรับเงินญาติของผู้ป่วย
ก็คือกู้ภัยเนี่ยเวลาเขาไปรับผู้ป่วยมาแล้วเนี่ยนะคะ
หรือคนที่ไปประสบอุบัติเหตุเขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลถูกไหม
แล้วหลังจากนั้นพอส่งเสร็จปุ๊บเขาก็ให้ญาติมาดูแลรับช่วงต่อไป
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีผู้ชายคนหนึ่งแอบสวมรอย
บอกว่าผมเป็นกู้ภัยพอ กู้ภัยชุดที่เขาปฏิบัติหน้าที่จริงเขากลับไป ค่ะ
ผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ปฐุมท่านดูไว้ด้วยนะคะลักษณะแบบนี้
จะไปบอกญาติผู้ป่วยบอกว่าผมเป็นกู้ภัย
เรียกเก็บเงินมีอะไรบ้างค่ารถค่าน้ำเกลือค่าทำแผล
บางรายเนี่ยก็ยอมจ่ายไปนะคะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายนี้เนี่ย
ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันบาทเลยนะคะ
กระทั่งสักประมาณช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
อาสามูลนิธิปเต็กตึงพบชายคนดังกล่าว
ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจสพเมืองปฐุมธานีนะคะ
เพื่อไปตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่ม
แต่ผู้ชายคนนี้ไหวตัวได้ทันคุณหลบหนีไปได้นะคะ
ต่อมาชุดสายตรวจไปพบอีกพบชายต้องสงสัย
ยืนคุยกับรอปภของหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
ก็เลยไปควบคุมตัวส่งให้พนักงานสอบสวนไปสอบปากคำ
ทีนี้จากการตรวจค้นในกระเป๋าสะพายของผู้ชายคนนี้
ไปพบวิทยุสื่อสารเครื่องสีแดงหนึ่งเครื่อง
และมีดคัตเตอร์อีกหนึ่งอันกู้ภัยที่ทราบข่าวเนี่ย
ก็เดินทางมาร่วมชี้ตัวกันนะคะผู้ชายคนนี้ที่ถูกจับกุมตัวได้เนี่ย
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายวิสิตเลิศธานังหรือว่านายตู่อายุสามสิบสามปีแหม
ตู่นะ ในตู่เนี่ยขี้ตู่ยอมรับสารภาพบอกว่า
ได้กระทำพฤติกรรมดังกล่าวจริง ซึ่งมีญาติของผู้ป่วยบางรายได้ให้เงินไป
ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันบาทส่วนพฤติกรรมจะดักฟังเหตุการณ์จากวิทยุสื่อสารนี่ไง
ก็เลยรู้ไงรู้ที่มาที่ไปรู้ความเคลื่อนไหวหมดเลย
เพราะว่าไปแอบดักฟังจากวิทยุสื่อสารแล้วก็อ้างอีกนะคะ
บอกว่าตัวเขาเองเคยเป็นอปพรและตำรวจอาสามกร
อกจากนี้ยังเคยโทรศัพท์ไปหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งหก
ว่ามีอุบัติเหตุหรือมีคนป่วยฉุกเฉิน
เนื่องจากว่ากินเหล้าเมาแล้วก็เกิดอาการคึกขนอง
สร้างความเดือดร้อนมาเป็นแพ็คเกจแบบนี้นะคะตำรวจก็เลยควบคุมตัวไว้อะค่ะ ที่จ้างรถปออะไรครับ เรียกเรียกค่ารถส่งผู้ป่วย แต่ว่าเป็นค่ารถที่มาส่งผู้ป่วย ครับ
ผมก็ ก็ผมเรียกไปแปดแล้ว ผมให้พี่กับไปหก แปดร้อยครับ ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ปอเต็กตึ๊งครับ ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครครับ ผมต้องการเงินครับ ผมขอโทษผู้พี่ทุกคนนะครับ แปดอะไร เออทำเองรับเองนักเลงพอนะคะ

แล้วทุกคนก็ชี้ถูกหมดเลยนะ

พันธุ์ตำรวจโทสัญชัยเมธีวิวัฒน์
พนักงานสอบสวนสพเมืองปฐุมธานี

ได้มีการถ่ายรูปทำประวัติไว้แล้ว
ไว้เป็นหลักฐานมีการว่ากล่าวตักเตือน

ลักษณะแบบนี้อีกเพราะนอกจาก

เขาได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ต้องเสียเงินเสียทอง

ที่เขาตั้งใจทำหน้าที่ที่เขาดีเนี่ย

ในการทำงานด้วยหลังจากนี้

ว่ายังทำพฤติกรรมแบบเดิมอีกนะเดี๋ยวจะจัด
ให้จะเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
คำว่ากู้ภัยก็คืออาสาสมัคร
ทำด้วยใจจริงแต่เนี้ยไปเรียกรับเงินของเขาก็ทำให้

ใช่ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งเข่งเลยอะ